ฟังชัดๆคำต่อคำ

และนายแพทย์มโนเลาหวณิช

ห้ามพลาด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที